การขบวนการเคลื่อนไหวตอนนี้ไม่ได้ผูกขาดอยู่ที่คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
หรือชื่อภายใต้องค์กรใดองค์กรหนึ่งอีกแล้ว
ตอนนี้ลักษณะของการเคลื่อนไหวมันเป็นลักษณะของแกนนอน
ดังนั้นประชาชนทุกคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลง
สามารถขึ้นมานำสามารถนัดชุมนุมสามารถ ที่จะเคลื่อนไหวไปพร้อมๆกันได้
ภายใต้ สาม ข้อเรียกร้องที่เป็น consensus ร่วมกันไปแล้ว
ดังนั้นผมคิดว่าในส่วนของผมผมคิดว่าถ้าเกิดในสภายังไม่มีความเคลื่อนไหวใด
นายกรัฐมนตรียังดึงดันที่จะอยู่ในตำแหน่งต่อไป
แล้วก็บริหารประเทศโดยใช้วิธีการแบบเดิม
มันการเคลื่อนไหวจะดำเนินการต่อไป
อันไหนอันไหนคิดว่าจะลดทอนการตัดสินใจของเราได้มากกว่ากันระหว่าง
ซึ่งซึ่งดิฉันคิดว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้นะคะ

ทำไม ธรรมชาติสร้างเราให้มีตาสองตา มีหูสองหู
คือต้องไปมองคนอื่นด้วยไปฟังคนอื่นด้วย
สิ่งที่เราคิดเนี่ยอาจจะถูกหรือไม่
เหรียญทุกอย่างมีสองด้าน นะ

สิ่งที่เขาเขาไม่คิดเหมือนเราน่ะมีจำนวนเยอะกว่าไหม
ถ้าบอกว่าอยากจะตามใจของเราเองนะ

ไปตั้งอนานิคมเป็นของตัวเอง

แต่ตรงนี้มันอนานิคมของประเทศไทย
ปกครองกฎหมายในประเทศไทยมีรัฐธรรมนูล

เอาแค่ฟังของคนกลุ่มของคุณนะนะ

หรือไปอยู่คิดว่าเมืองวันไหนประเทศไหน

แต่ถ้าใครละเมิดของของพวกเราเนี่ย

น้องจะต้องจบที่คุกกันหมด
เพราะละเมิดกฎหมายหลายกรรมหลายวาระ
ยิ่งแรงขึ้นไปยิ่งใช้คำพูด

ทำร้ายคนอื่นเสร็จมันต้องย้อนทำร้ายตัวเอง

คุณเป็นประธานคณะกรรมธิการกฎหมายการ

การที่มีการสลายการชุมนุม
ในขณะที่การชุมนุมเป็นการนั่งอยู่เฉย
แล้วมีเวลาเลิกที่แน่นอนไม่ได้ปักหลักค้างคืนด้วยซ้ำ
คุณบอกว่าเป็นเรื่องปกติเป็นหลักสากล
ผมก็คิดว่าเรามี ประธานคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องกับสิทธิมนุษยชนอย่างนี้ได้ยังไง
โอเคผมชี้แจง หนึ่ง วันนั้นมีการเตือนไหม
มีการแจ้งไหมให้ให้หยุดการชุมนุม
มีการแจ้งไหม ว่าผิดกฎหมายกำลังทำผิดกฎหมายอยู่
เขากำลังจะใช้บังคับใช้กฎหมายอยู่

ทนายศรีวิชนก็มาชี้แจงที่ผมก็ไม่ติดใจ
ทำตามขั้นตอนสากล ตามกฎหมาย
ที่ผมบอกว่าถ้าคุณไม่ยอมรับในน้ำนูลในราชจักรไทยเนี่ย
แม้กระทั่งพระมหากษัตริย์เนี่ยก็อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ
ถึงบอกว่าแนะนำไงผมไม่ได้ไล่
ผมแนะนำไปสิ่งที่คุณอยากชอบอยู่ตรงไหน

ไม่อยู่ภายใต้กฎหมายประเทศไทยนะครับ
ถ้าคุณอยู่คุณต้องอยู่ภายใต้น้ำนูนเท่านั้นแหละ
คือเราก็ไม่เข้าใจว่าเราไปอยู่ภายใต้รัฐมนุนตรงไหนนะ
เพราะว่าเมื่อ หกถึงเจ็ด ปีก่อนมีคนคณะหนึ่งพยายามฉีกรัฐธรรมนูญ
อันนั้นคือคนที่ผิดจริงที่ผิดยิ่งกว่าพวกเราไม่รู้กี่เท่าต่อกี่เท่านะครับ
แล้วข้อเสนอของเราทุกข้อเป็นไปได้ตามกลไกตามรัฐธรรมนูญ

อยู่ที่ว่าผู้มีอำนาจจะเปิดใจและรับฟังเรามากแค่ไหนเท่านั้นเอง
จะต้องคือเนี่ยเป็นการตั้งทงแล้วปิดใจว่าพวกเราจะต้องเป็นคนที่ล้มล้าง
พวกเราจะต้องเป็นคนชังชาติจะต้องเป็นคนก้าวร้าว
จริงแล้วเราแค่ต้องการสังคมที่ดีกว่านี้
ข้อเสนอของเราคือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างที่โอบรับทุกคน
โอบรับประชาชนทุกคนให้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจของประเทศนี้
ไม่ใช่ไปอยู่ที่คนใดคนหนึ่ง หรือกลุ่มคณะบุคคลที่มาจากการแต่งตั้ง อื